ส่วนที่สุรินครับท่านผู้ชมครับมีอุบัติเหตุรถกระบะส่งน้ำดื่มนะฮะ
ไปทับผู้ชายที่อายุแปดสิบแปดปีจนเสียชีวิต
เขานอนอยู่ที่ข้างทาง คือชาวบ้านบอกว่าผู้ตายเนี่ยชอบดื่มเหล้านะชอบดื่มเหล้า
แล้วก็มักจะไปนอนเมาอยู่ข้างทางตรงจุดเกิดเหตุเป็นประจำ
แล้วรถอาจจะไม่เห็น ใช่ รถกระบะคงมาแล้วก็อาจจะไม่เห็น
ก็เลยทับไปเลยค่ะนะฮะอุบัติเหตุนี้นะครับ
เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านนาตาวังตำบลตาวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์
ในท้องที่ของสพสะดาวนะครับอ่าทางตำรวจกับกู้ภัย
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ก็พบว่าชาวบ้านเนี่ย
ช่วยกันนำศพขึ้นมาจากข้างทางแล้วผู้ตายชื่อนายแนะจงใจรัก
อายุแปดสิบแปดปีนำมาวางไว้ที่แคร่ของบ้านหลังหนึ่ง
ใกล้กับจุดเกิดเหตุแล้วก็มีรถกระบะตอนเดียวบรรทุกขวดน้ำดื่ม
จอดอยู่ใกล้ใกล้นี่นะฮะ นายสุริยันศรีปัญญาอายุสี่สิบสามปี
คนขับรถกระบะบอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังบรรทุกน้ำดื่
จะไปส่งที่ร้านค้าในหมู่บ้าน พอมาถึงทางโค้ง
รู้สึกเหมือนกับรถของเขาเนี่ยเหยียบอะไรบางอย่าง
แล้วได้ยินเสียงชาวบ้านตะโกนบอกว่ารถทับคน อ่าอืม
แล้วก็บอกว่าเสียชีวิตแล้วเนี่ย เขาก็เลยจอดรถ ค่ะ
แล้วก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านให้แจ้งตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่านายแนะผู้ตายนั้นชอบดื่มเหล้านะฮะ
แล้วพอเมาแล้วชอบจะไปนอนอยู่ข้างทาง
ซึ่งตรงข้างทางตรงนั้นเนี่ยที่เขามักไปนอนเนี่ย
เป็นทางโค้งด้วยเป็นจุดที่มีอุบัติเหตุอยู่เป็นประจำ
ว่าครั้งนี้คงเมาเหมือนกันแล้วก็ไปนอนอยู่ตรงนั้น
แล้วรถมาไม่เห็นก็เลยทับไปคราวนี้โอ้โห
คือเสียชีวิตเลย อ้าวเตือนกันไว้ฮะ ค่ะ อืม
สุรงสุราบรรยะบัญญังกันหน่อย นะคะ